สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ดิฉันก็คิดนะว่าบางทีทำไมดิฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย

เพราะว่าถ้ารายการนี้มาแล้วถ้าไม่เต้นไม่จ่ายค่าตัวครับ
เอาเหรอได้ค่ะได้เลยอีกไหมพอยัง

อ้าวงั้นก็อยู่เฉยก็ได้เหรอ
กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพสร้างรายได้กันหน่อย

เพราะว่าเขาพาไปเรียนรู้ผู้สูงอายุ

ไปไกลอยู่นะน่าจะเลยนาราธิวาสไปอีกคุณอะ
เขาบอกว่าพาไปทำลูกประคบ

หายเมื่อยหายเหนื่อยเมื่อยล้าปกติคุณชอบนวดไหม
ถ้าปวดแล้วก็เมื่อยล้าเราก็ต้องไปนวดแผนโบราณ อ่า
วดแผนโบราณคนนวดโบราณหรือว่าอะไรโบราณ
ต้องโบราณโบราณเลยทีเดียว
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะที่จังหวัดสตูนค่ะ

นายรัตนชัยกาหนุงนะคะรองนายกอบตฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
เขาบอกว่าการสร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สร้างคุณค่าให้ตนเองและสังคมเคยไหม

หมายถึงเคยสร้างคุณค่าให้สังคมนะเคยไหม

เป็นประจำนะคะและที่สำคัญคุณผู้ชมคือไปเนี่ยได้พบปะเพื่อนฝูงในวัยเดียวกันด้วย

ลดภาวะความซึมเศร้าบางคนผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านคนเดียวคุณตาคุณยายเหงาหงอยไง

ออกมาแบบนี้เจอเพื่อนได้พูดได้คุยกันนะฮะ
ทางด้านนางอันใบกาเดมค่ะผู้สูงอายุที่อบรมการทำลูกประคบบอกว่าดีใจนะที่ทางอบต.ฉลุงเนี่ยได้เห็นความสำคัญกับผู้สูงอายุนะคะได้จัดกิจกรรมต่างๆอะไรแบบนี้
เรื่องลูกประคบเนี่ยปกติตัวเองเนี่ยก็วัยนี้เนาะใช้กันอยู่แล้วหาซื้อมาในราคาคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่พอได้ทำใช้เองแม่มันลดค่าใช้จ่ายได้หลายตังค์อยู่นะคุณรวมไปถึงทำขายก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะอา
เขาบอกมาอย่างนี้วิธีการทำลูกประคบไม่ยากค่ะมีด้วยกันสองแบบแบบที่หนึ่งค่ะเป็นประคบแบบสมุนไพรสดแล้วก็สมุนไพรแห้ง สมุนไพรที่ใช้ในการทำหาไม่ยากเขาบอกแถวบ้านคุณก็น่าจะมีกันหมดนะฮะ มีไพรมี ตะไคร้หอมใบมะขามผิวมะกรูดขมิ้นผงด้วยเอามาคลุกคลุกกันแล้วก็คลุกขยังไงฮะ อ๋อครับ อืม้าวกิน กินไม่ได้เอาใส่ผ้าขาวสิคุณ หอมเขาบอกหอมจนแบบอยากจะเอาเข้าปาก อะไม่กินฮะเอามาประคบครับแต่กลิ่นมันหอมนะ
เลยทีเดียว โรยด้วยเกลือซะหน่อยแล้วก็พิมเสนการบูลนั่นเองนะคะจากนั้นก็นำมามัดกับเชือกเอามาเป็นกลมๆนี่แหละ ทำเป็นลูกประคบค่ะวิธีการใช้ไม่ยากเหมือนกันนำไปนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนานกว่านี้ไม่ดีนะคะมันจะร้อนเกินไปแล้วก็นำมาประคบตามร่างกายค่ะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามข้ครับอืม อตามขาตามเมื่อยตรงไหนก็ประคบตรงนั้น คุณรู้ หรือเปล่าอะไรที่ดีกว่าลูกประคบอ๋อ นี่ไง
ดีกว่าลูกประคบลูกลูกประคำหรือเปล่าครับ อ๋อเมียประคบโอ้ยดีจัง ไม่ใช่เมียประคบ ดีไหมจ๊ะพี่จ๋า

ดีไอ้ลูกประคมนี่มันมีประโยชน์หลากหลายนะ

มาประคบให้มันหายปวดเมื่อยแล้วเอาไปจีบสาวก็ได้ด้วย

เรื่องของเรื่องนะครับ

ครูบาอาจารย์แล้วก็เหล่าบรรดา
ข้าราชการจากหน่วยงานต่างนะครับ
เขาไปกันที่หอประชุมโรงเรียนบ้านพระเพิง
อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้วครับ

แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยที่เขาไปกันนะครับ
ก็มีทั้งนายอำเภอนายกองค์การบริหารส่วนตำบล

การบริหารส่วนท้องถิ่นคณะครูนักเรียน

ไปเข้าอบรมแล้วก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ก็งานนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้

ในการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นักเรียนก็ได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตาม
สามารถนำไปดำเนินชีวิตได้จริงนะครับ
ตามหลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยการนำขยะเหลือใช้เนี่ย
ขวดน้ำกระดาษกระป๋องน้ำมันเครื่อง
ขยะเหล่านี้ครับสามารถนำมาแปรรูปเป็นมูลค่า
หรือว่านำไปแปรรูปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ
แล้วก็ให้ชุมชนนักน้องนักเรียนแบบนี้เนี่ย
ได้เรียนรู้ถึงการคัดแยกขยะครับ
บอกว่ามันง่ายมากเพียงแค่ต้องทำให้มันถูกวิธี
แล้วก็ทำอย่างจริงจังเป็นประจำก็จะช่วยได้นะครับ
ในการรีไซเคิลแบบนี้ครับ
โอ้โหน้องนักเรียนนี่มากันเป็นขบวนเลยเนอะ
คือจริงเริ่มด้วยวิธีง่ายนะ

อะไรที่เป็นแบบขวดพลาสติกหรืออะไรที่เป็นอาหารสดเนี่ย
เวลาคนเก็บไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันง่ายขึ้น
ไปถึงขยะอย่างที่คุณชนะบอกไป

มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องนี้เมืองไทยเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรม
เพราะฉะนั้นเรามีอีกหนึ่งสิ่งก่อนที่จะไปเป็นควายเหล็กในทุกวันนี้
เราก็มีควายตัวเป็นด้วยนะคะ

ดิฉันต้องหันทางไหนแล้วมีอยู่ทางนี้คุยกับคุณเนี่ย

เขาก็เลยทำพิธีห้องขวัญควายค่ะ

ขอบคุณที่ช่วยเหลือการทำนากันมาอย่างยาวนานค่ะ
งานนี้เขาจัดขึ้นที่จังหวัดพยาวนะคะ
ชาวบ้านตำบลแม่ใสเขาจัดประเพณีนี้เป็นประจำทุกปีเลยค่ะ
เป็นพิธีการห้องขวัญควายนะคะ
ประเพณีสู่ขวัญควาย
เป็นประเพณีของชาวเหนือล้านนาคุณ
เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณการจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ประเพณีนี้ค่ะมีขึ้นเป็นการตอบแทนพระคุณควายนะคุณเอาจริง
คือถ้าไม่มีควายเนี่ยยุคก่อนทำนากันลำบากเลยนะ
ช่วยกันทำนาโดยเฉพาะในเรื่องของการไถพรวนดินในไร่ในนา
จนมีข้าวกินแล้วก็ทำให้ชาวนาเนี่ยอ้าปากลืมตาได้เลี้ยงชีวิตเลี้ยงลูกกันมานะฮะ
ก็เลยมีการทำพิธีสู่ขวัญควายค่ะเป็นการเรียกขวัญแล้วก็ให้กำลังใจควายด้วย
หลังจากที่ถูกใช้งานมาอย่างหนักถูกไถนาถูกเคี่ยนทุบตีด้วยไม้เรียวมาตลอด
จนการมีการดุด่าด้วยอย่างเช่นเดินเดินอะไรอย่างนี้ นั่นน่ะสิ
ถอยหน้าถอยหลังอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะประเพณีเขาจัดขึ้นหลังจากที่ควายไถนาเสร็จแล้วก็มีการปลูกข้าวจนต้นข้าวเนี่ยยืนต้นเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยจะมีประเพณีขึ้นให้กำลังใจควายนั่นเองนะคะ
ว่าการทำพิธีสู่ขวัญควายเนี่ยจะต้องเตรียมข้าวหายไก่คู่ข้าวปั้นกล้วยหน่วย
ดอกไม้ทูบเทียนน้ำขมิ้นส้มปล่อยแล้วก็สายศีลด้วย
ประเพณีเหล่านี้ชาวเหนือล้านนาเขาต้องการสืบทอดให้คงอยู่ไป
ชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ
ดิฉันว่าดีนะประเพณีแบบนี้น่ารักด้วย
ก็ทำให้คนในชุมชนคนในหมู่บ้านได้มาเห็นคุณค่าของควายด้วย
ไม่ใช่ใช้งานเขาอย่างเดียวนะเพราะว่าเขาเองเนี่ยทำงานมาหนัก
ทำงานมาเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดุเขาบ่อยพูดกับเขาดีนะ

เอาควายนี้เป็นสัตว์ที่รักแล้วรักเลย
ไม่เคยเหลียวแลใครนะจะ บอกให้อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ควายเนี่ยขาดเขาไม่ได้ ทำไมมีเขาแล้วมันไม่ใช่ควายไง ทำไมคะ

เอาออกไปแล้ว สบายใจหายห่วง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไลน์มาคุยกันเยอะจริงเรื่องของแต่ละเมนูที่เป็นเมนูวันหยุดประจำของคุณผู้ชม

กัดลิ้นตัวเองจะกัดทำไมเรากัดคณะหมูกรอบนี่สิ
บางคนก็บอกฝนตกพร่ำแม่ดำกลางร่ม
อืมคิดว่าจะบอกฝนตกพร่ำพาไปโจ๊ะพรึม

คุณผู้ชมครับช่วงนี้หิวกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปตลอดกินทั่วถิ่นไทยกัน
จังหวัดที่ผมจะพาคุณผู้ชมไป
บอกเลยว่าไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมหานคร
เมืองนนท์ ไปนนทบุรีนี่ อืมไกลนิดเดียว

เดี๋ยวจะพาไปจิบกาแฟเบา
บรรยากาศชิลด้วยบอกเลยว่างานนี้ห้าม
ติดตามในช่วงของตลอดกิน

พาผมมาที่นี่ท่าน้ำนนฮะจังหวัดนนทบุรี
มาถึงที่นี่โอ้ยของกินสมบูรณ์
เดี๋ยวจะพาไปอร่อยกันในช่วงของตลอดกิน

เดี๋ยวไปให้อาหารปลาก่อนแล้วเจอกันที่ร้านอาหารครับ

ร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่เครื่องดื่มอย่างเดียวนะครับ

ดีกว่าครับ ได้ครับ ข้างหน้านี่ยังมีอีกพี่ฟี่นี่ตรงนี้ยังมีอีกใช่ไหมเนี่ย
ด้านหลังนี่ก็มีด้วย พี่ฟี่ครับช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของร้านของเราหน่อย
ได้ฮะคือจะย้อนกลับไปสักประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อน นะครับครับ
พ่อผมเขาเริ่มจะสุขภาพไม่ดีเริ่มป่วยผม
ก็เลยต้องออกมาดูแลเขาก็เลยได้เปิดร้านแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ชื่อนี้
ตอนแรกยังไม่ได้ทำให้มันนั่งได้หมด
ตอนแรกจะมีแค่ข้างในห้องแอร์ ตอบโจทย์คนเมืองที่แบบว่า ครับ
อยากเข้าใกล้ธรรมชาติบ้าง รสชาติผมไม่รู้ เออผมว่าสวยนะถือว่าสวยนะ
ผมชนะใครหรือเปล่า ผมอาจจะแพ้ทุกคนก็ได้แต่ว่า
ผมว่าสวนผมน่าจะโอเค อ่า พี่ฟี่ครับวันนี้เห็น
บอกว่าจะมีเมนูมาแนะนำเราด้วยมีอะไรบ้างเอ่ย ใช่อ่า
จะมีสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งก๋วยเตี๋ยวคั่วกุ้ง อืม
แล้วก็ข้าวสามชั้นคั่วพริกเกลือ โอ้โหฟังชื่อแล้วอย่างแรกเลยนะครับ
นี่ เส้นมันไม่นิ่มจนเกินไป สปาเกตตี้เบคอนอบแห้ง
แต่มันก็ไม่แข็งนะหอมหวานแล้วก็มีความเผ็ดของพริกแห้ง
ใช่ครับใช่ ครับผมอืมสุดยอดเลยครับเมนูนี้
เมนูนี้คืออะไรครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวคั่วกุ้งไข่อบครับผม
รสชาติเข้มข้นอร่อยตัวเส้นไม่มีเหนียวเลย
แล้วกุ้งเนี่ยสดมาก นะ ทานคู่กับไข่นี่มันหอมหวานมันจริงๆเลย ครับผม
ครับ รสชาติอร่อยครับเมนูนี้คืออะไรครับเนี่ย
สามชั้นคั่วพริกเกลือครับ อืม อืม สามชั้นของพี่พี่ยังกรอบอยู่เลย
ใช่ครับ อร่อยมากแล้วก็ทานคู่กับข้าวแล้วก็มีไข่ด้วยนะ
เป็นจริง อันนี้คืออะไรครับทำไมมีมะพร้าวด้วยครับ ครับผม
อันนี้จะเป็นกาแฟดำอเมริกาโน่ครับแล้วก็ใส่ด้วยน้ำมะพร้าวอ่อน
ใครที่ชอบทานน้ำมะพร้าวแล้วก็อยากกินกาแฟเฮ้ยเมนูนี้แนะนำ
แนะนำคุณผู้ชมครับสีดำนี่คืออะไรฮะ
ตัวนี้จะเป็นเค้กช็อกโกแลตเบียร์ดำมันเป็นส่วนผสมของเบียร์ก็จริงนะครับ
แต่ว่าถึงเวลาตอนเข้าไปอบเนี่ยแอลกอฮอลมันระเหยออกไปหมดแล้ว
อันนี้ ช่วยบอกพิกัดร้านหน่อยมายังไงเอ่ย ครับผม ร้านอยู่ที่
ซอยติวานนท์สามนะครับ เข้ามาในซอยประมาณสัก สี่ร้อย เมตรนะครับ

แต่ถ้าเกิดว่ามันมาไม่ถูกจริงไม่รู้อยู่ตรงไหน

ใช่ครับ ศูนย์แปดเก้า ครับ หกศูนย์สอง สามสามสามเจ็ด ครับผม
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฟี่มากนะครับขอบคุณครับ
ให้โอกาสกับเรานะครับอาทิตย์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปไหน
ไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ

ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากน้องนุ่งบ้างเลยคุณชนะ

ไม้เยอะเขียวชะอุ่มเลยใบไม้ที่เต็มเลย
ถ้าดิฉันไปร้านนี้นะบอกเลยใบไม้หายเกลี้ยง
คุณไปกินใบไม้หมด โอ้โหคุณมันเด็ดนี่เองดอกมงดอกไม้ด้วยไหม เพราะดิฉันเด็ดค่ะ กินให้เรียบเลยเออกินให้

ร้านนี้ย้ำอีกครั้งนะครับเรื่องของเค้ก
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีเค้กที่มันหลากหลายบางที

ไปทานเค้กชิ้นนี้แล้ววันต่อไปไปกินบางทีเขาไม่ได้ทำ

แล้วก็กาแฟมะพร้าวเขาสุดยอดจริง
ผมไม่เคยทานกาแฟที่ไหนเป็นกาแฟมะพร้าวแบบนี้

ส่วนช่วงนี้พักกันครู่เดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูนี่เลย
ของอร่อยที่จังหวัดพยาวกับเมนูอ่องมันปูนานึ่งอะ
ยังไม่พอนะคะไปแซ่บกันแบบสุดสากเลยเด้อ
กับส้มตำรสจัดจ้านจะแซ่บแค่ไหน